ช่วงนี้หมอปลาไม่ได้พักเลยนะคะมีเคสมาขอให้ช่วยอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ เป็นคุณป้าท่านหนึ่งบอกว่ามีอาการแปลกๆค่ะ
จะมีแค่ช่วงวันพระวันโกนคือบางทีก็ร้องไห้
บางทีก็ร้องออกมาเป็นเสียงเด็กลองดูคลิปนี้ค่ะ

นี่ค่ะคุณป้าท่านนี้แกอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะแกอยู่ที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
แกก็ร้องคนในบ้านก็ถามเป็นอะไรแกก็ไม่พูด
เขาบอกจะมีอาการแบบนี้ช่วงวันโกนวันพระ
อีกคลิปนึงเป็นคลิปที่ป้าแกออกไปนั่งนอกบ้านแล้วก็บอกแกถูกผีสิง
คนในครอบครัวก็เลยถามว่าเป็นใคร ลองฟังดูนะคะว่าแกตอบว่าเป็นใคร
ผู้สื่อข่าวสายวิญญาณ พี่ติ ลงไปคุยกับป้าเขาเลยนะคะพี่ติบอกตอนไปถึงคุณป้าแกดูซึมๆแล้วบอกว่าป้าเห็นผี
เห็นผีผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้านเป็นประจำในบ้านก็มีกุมารสองตนชอบชวนไปอยู่ด้วย

เงา เงา เงา ฮะ อะไรนะจ๊ะ เห็นเงาเงาเหรอ อ๋อ เป็นผู้หญิงผมยาว

ป้าแกบอกแกจำไม่ได้เลยตอนแกมีอาการอะ
ทีนี้พี่ติถามคำถามสำคัญก่อนเลยค่ะ

เหมือนคนนึงที่เพิ่งเคยเป็นเหมือนกันนะคุณยายอะ

คือแกบอกว่าที่เป็นไตเพราะเคยกินยาลดความอ้วน
แล้วปีใหม่เนี่ยพาไปทำบุญที่วัดอุ้ยหลังจากกลับจากวัดนี่อาการแปลกเลย
ไม่นอนโวยวายอยากตายพาไปหาหมออาการก็ไม่หาย
วันพระวันโกนนี่หนักเลยเคยถามว่าต้องการอะไรตอนที่ป้าโดนผีสิง
บอกอยากได้สารเพียงตา คือเขาบอกพาไปโรงพยาบาลก่อนแล้ว
พาไปหาพระหาหมอดูหานักปฏิบัติธรรมก่อนแล้ว ทางฝั่งความเชื่อเขาบอกมีสัมภเวสีสิงร่าง
ที่บอกว่าชื่อจันอบเทศบอกอยู่บ้านนี้มากว่าสองร้อยปีแล้ว
เขาเลยตกใจเพราะว่าบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนของวัด
ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อยหมอปลาได้ยินแบบนั้นมาเลยพี่อุ๋ย
ว่ายังไง มาแบบปัจจุบันทันด่วนมาถึงปุ๊บ ไม่มีอาการค่ะ
ก็เลยคุยกับคุณป้าแกบอกเอ๊ะตอนถูกสิงจำอะไรได้บ้างไหม
แกบอกจำอะไรไม่ได้หมอปลาเอาคลิปให้ดู
ป้าแกก็ยังบอกว่าจำไม่ได้ หมอปลาบอกเอาจริงๆไม่ได้สัมผัสถึงสัมภเวสีอะไรเลย
คิดว่าอาการของคุณป้าเนี่ยน่าจะเป็นฤทธิ์ของยาลดน้ำหนัก
ผมอะ เห็นคลิปอะผมเป็นห่วง ค่ะ
แต่ในคลิปผมก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่ผี
แล้วพอเมื่อกี้บอกคุยกับน้องพี่นักข่าว

พอกินปั๊บบางคนอาจจะไม่เป็น
แต่บางคนพอกินหลายปีมาตกค้าง

มันทำให้เกิดหูแว่วเกิดภาพ

แล้วพอเกิดเกิดอาการเครียดมาก
ก็จะเกิดอาการพูดไปเรื่อย

แกรู้แต่แกจำอะไรไม่ได้
อะพอครอบครัวได้ยินคำพูดจากหมอปลาก็รู้สึกสบายใจขึ้น
ก็บอกเดี๋ยวจะพาคุณป้าแกไปรักษากับหมอ

ก็ป้าแกเองก็มีสีหน้าดีขึ้นนะคะ
ก็จริงอย่างที่บอกแหละเวลาเกิดเคสอะไรแบบนี้
พาหาคุณหมอก่อนนะแล้วรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ